ค่ะเรื่องนี้แหละค่ะขอต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ
กำลังมันทีเดียวค่ะจากที่สาวปันนะโพสต์ไอจีค่ะ
ชาวเน็ตเนี่ยเราทำให้เห็นเลยนะว่าชาวเน็ตเนี่ยมีศักยภาพจ
ในการเป็นนักสืบโคนัน
เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
ท่าทางจะดูการ์ตูนมากนะเรา ชอบมากเลย
เอาเอาชาวเน็ตไทยไม่ไร้อารมณ์ขันนะคะ
มีหนำซ้ำยังมีความครีเอทเห็นได้จากโลกโซเชียลวันนี้
เต็มไปด้วยภาพล้อเลียนคำว่าเสียงสูง
ซึ่งเป็นคำที่เพจดังใต้เตียงดารา
ผู้เปิดประเด็นปันโพสต์ไอจีด่าใครบางคน
ได้ดอกจันทร์เอาไว้สื่อถึงแคปชั่นใต้ภาพ
ที่มีการเติมวรรณยุคตรีเข้าไปด้วย
อย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็นภาพตึกใบหยกสอง
ซึ่งเคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย
พร้อมกับใส่คำที่ดาราสาววัยใสโพสต์ในไอจี

โดยมีคำอธิบายชวนหาประหนึ่งพจนานุกรม
ทำนองว่าใส่ไม้ตรีจะช่วยเพิ่มอารมณ์ในการพูดให้เยอะขึ้นนั่นเองค่ะ
ขณะที่คนทำภาพล้อเลียนภาพนี้
ก็เลือกใช้สีพาสเทลเป็นแก๊กกราว

ทุกอย่างดูซอฟต์เมื่อขึ้นเสียงสูงเป็นสีพาสเทลนั่นเอง
อกจากนั้นก็ยังมีการทำภาพคำเขียนถูกเขียนผิด

เสียงสูงอาจทำให้แสบแก้วหูได้
ที่เห็นอยู่นี้เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ
แต่ที่รู้วันนี้แฮชแท็กคำว่า
ขณะที่อันดับสองก็คือเพจดังผู้เปิดประเด็นอย่างใต้เตียงดารา
ส่วนอันดับสามก็คือคำที่มีที่มาจากแคปชั่นในไอจีของสาวปันนั่นเองค่ะ